ผมณัฐวุฒิบัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองครับ
ผมแปรยติขอตัดลดงบประมาณในมาตรา สามสิบเอ็ด งบประมาณรายจ่ายของหน่วยงานของศาลลง ในจำนวน
คิดเป็นวงเงินทั้งสิ้นประมาณ สามร้อยเก้าสิบ ล้านบาท จากวงเงินที่ขอรับการจัดสรรและคณะกรรมาธิการพิจารณา
ในวงเงิน เจ็ดพันเก้าร้อยสิบสี่ ล้านบาทเศษ จริงๆมีรายละเอียดที่มากครับแต่บางประเด็นนั้นเป็นประเด็นที่เหมือนกับท่านกรรมาธิการท่านเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
ที่ได้พูดเมื่อสักครู่ผมจะพยายามใช้เวลาที่กระชับกว่านั้นครับ
ท่านประธานครับคำว่าหน่วยงานของศาลในมาตราสามสิบเอ็ดนั้น จริงๆมีสองหน่วยงานนะครับที่เป็นศาลโดยแท้
เราเองก็รู้ดูก็เข้าใจก็คือศาลยุติธรรมและศาลปกครองที่เกิดขึ้นมา มากกว่า ยี่สิบ ปี
แต่ประเด็นที่เราคลางแคลงใจก็คือว่าเพราะเหตุใดศาลรัฐธรรมนูญ
ที่ในรัฐธรรมนูญปัจจุบันก็บอกว่านี่ไม่ได้อยู่ในหมวดว่าด้วยศาลนะ
แต่ยังมาขอรับการจัดสรรงบประมาณอยู่ในหมวดหน่วยงานของศาล
ท่านกรรมาธิการได้สอบถามได้ทำความเข้าใจหรือไม่
ที่ต้องพูดแบบนี้เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญซึ่งไม่ได้ถูกระบุว่าเป็นศาล
มีการไปออกกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับผู้ใดวิพากษ์วิจารณ์
คำวินิจฉัยของศาลถือเป็นการละเมิดอำนาจศาล
มันผูกพันกันครับท่านได้ซักถามความชัดเจนประเด็นนี้หรือไม่
ประการใดนั่นเป็นภาพใหญ่ของหน่วยงานที่เรียกว่าศาลในมาตรา สามสิบเอ็ด ครับ
ในประการที่สองท่านประธานครับในกรณีของศาลปกครองครับ
มันมีอยู่สองหมวดใหญ่ๆที่ผมจำเป็นต้องท้วงติงครับ
ก็คืองบประมาณในการก่อสร้าง อาคารของศาลที่อยู่ในภูมิภาคต่างๆ
เราฟังในสภาหลายรอบครับเวลาที่มีกฎหมายเกี่ยวกับศาลเพื่อนสมาชิกที่มาจากแต่ละจังหวัด
ผมก็ไม่อยากจะเอ่ยนามบางท่านก็อยู่ในจังหวัดที่สูงกว่าอุทัยธานีขึ้นไป
ท่านก็บอกว่าอาคารศาลนี่มันใหญ่โตจริงๆนะ
ขับรถไปก็ตกใจท่านมาขอรับหมดเลยครับ
ศาลปกครองระยองศาลปกครองอุดรศาลปกครองภูเก็ตเพชรบุรีขอนแก่นนครสวรรค์อุบลราชธานี
ท่านกรรมาธิการเชื่อผมไหมครับปีหน้าก็จะมีศาลปกครองยะลาที่ขอเข้ามาอีก
ความยุติธรรมไม่ได้อยู่ที่อาคารสถานที่นะครับ
แต่ความยุติธรรมอยู่ที่ท่านตั้งบนตัวหลักกฎหมาย
บนหลักนิติรัฐบนหลักนิติธรรมและเคารพสิทธิของผู้ถูกกล่าวหา
ในทุกๆฝ่ายหรือไม่ นั่นเป็นประเด็นที่วงเงินมากกว่าสองร้อยล้านบาท
ที่ผมคิดว่าจำเป็นต้องตัดทอนครับ
ในประการที่สองย่อยของกรณีศาลปกครองครับ
ท่านประธานจำได้ไหมครับว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมาศาลปกครอง
ยื่นกฎหมายเข้าสภาแห่งนี้เป็นการแก้ไขศาลปกครอง
ครั้งที่สอง ในสามปีที่พวกผมมาอยู่ในสภา
เรียกว่าพระราชบัญญัติแก้ไข พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง

ในครั้งนั้นครับในชั้นรับหลักการท่านรองนายกวิษณุผู้ชี้แจงต่างๆ
มาบอกว่าเขาขอเงินเพิ่มพิเศษ
ให้กับแค่กรณีของบุคลากรของศาลที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย
กลับทำงานเหนื่อยยากยากลำบากเป็นพิเศษเท่านั้น
ผมขออนุญาตพาดพิงท่านขจิตชัยนิคมย้ำประเด็นนี้ย้ำแล้วย้ำอีก
เพื่อนสมาชิกผมที่เป็นกรรมาธิการก็บอกท่านขจิตย้ำแล้วย้ำอีก
กรรมาธิการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ว่าคุณขอแค่นี้เท่านั้นนะ
แต่ท่านประธานทราบความจริงไหมครับกรรมาธิการเคยสอบถามไหมครับว่า
ท้ายที่สุดศาลปกครองไปออกระเบียบ ฉบับที่หนึ่งให้กับคนที่ทุกข์ยากตกอยู่
ภาวะยากลำบากอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยนี่ผมไม่ติดใจเลยครับ
แต่ไปออกระเบียบอีกฉบับหนึ่งครับเรียกว่าระเบียบกบสป ชื่อย่อของเขานะครับ
คณะกรรมการบริหารศาลปกครอง ว่าด้วยเงินค่าตอบแทนพิเศษของพนักงานราชการและลูกจ้างสำนักงานศาลปกครอง
ศสองห้าหกสี่ออกตามความในมาตราสี่สิบเอ็ดทับแปดวงเล็บแปดที่สภาแห่งนี้แก้ไขไป
ไปออกเงินเพิ่มพิเศษ ให้กับลูกจ้างพนักงานทุกคน
ไม่ได้แค่พื้นที่เสี่ยงภัยไม่ได้ทำงานอยู่ในภาวะยากลำบากเป็นพิเศษ
ทุกคนนะครับผมไม่กล้าระบุตัวเงินว่าได้เดือนละเท่าไหร่
เพราะว่ามันจะสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับพนักงานราชการลูกจ้างที่อยู่หน่วยงานอื่น
ซึ่งผมรับไม่ได้มีการสอบถามเรื่องนี้หรือไม่
ท่านกรรมาธิการท่านหนึ่งเป็นอาจารย์จากมหาลัยท่านไปเขียนในเฟซบุ๊กบอกว่า
สิ่งที่ศาลทำเรียกว่าเหาะเหินเกินลงกา
ผมก็ไม่ทราบว่าโรงกามันใหญ่หรือกว้างขนาดไหนนั่นเป็นประเด็นที่สองครับ
ประเด็นที่สามครับท่านประธานครับก็คือกรณีของศาลยุติธรรมครับ
ท่านมีงบประมาณถึง เจ็ดพัน ล้านบาทพิพากษาคดี เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท
เสริมสร้างกระบวนการยุติธรรม สี่พัน ล้านบาท คุ้มครองสิทธิใดๆ
ผมไม่ลงรายละเอียดนะครับ แต่ผมคลางแรงใจครับ
กับค่าเช่ารถประจำตำแหน่งสองร้อยกว่าล้านบาท เขาให้กับตุลาการหรือผู้พิพากษาระดับใดครับ
เป็นระดับที่เรียกว่าผู้พิพากษาศาลฎีกาหรือหัวหน้าศาลทุกคนก็ได้ ถามง่ายๆครับ
ท่านถามดูไหมครับว่าท่านเหล่านี้ไม่มีรถขับหรือไม่สามารถนั่งรถสถานะ
รถสาธารณะมาทำงานได้เหรอ มีการถามประโยคนี้หรือไม่ในกรรมาธิการ
ไม่ตอบไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปถามเพื่อนกรรมาธิการของพรรคว่าเขาได้ถามประโยคนี้หรือไม่
แต่สิ่งที่ผมจำเป็นต้องตัดรถครับก็คือกรณีของการนำระบบอิเล็กทรอนิกส์ เข้ามาใช้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการนำระบบอิเล็กทรอนิกส์ผมเข้าใจว่าคือเรื่อง อี เอ็ม ต่างๆ
ซึ่งมีงบประมาณถึงหกสิบแปดล้านบาท ว่าตรงนี้ ทำแล้วประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหน
ประการใดแต่ผมคิดว่ามันสามารถปรับลดได้มากกว่านั้น
แล้วด้วยความเคารพนะครับผมพยายามจะหาช่องทางในการตัดรถ
ว่าเอ๊ะศาลท่านเองเนี่ยศาลยุติธรรมนะครับ มีการอบรมความรู้ความเข้าใจของผู้พิพากษา
ต่อหลักสิทธิมนุษยชนต่อหลักการปกป้องคุ้มครองสิทธิของผู้ต้องหาหรือไม่
ต่อหลักการปกป้องคุ้มครองสิทธิของคนที่ด้อยกว่าหรือไม่โชคดีผมหาไม่เจอ
ไม่นั้นก็คงจะต้องพิจารณาว่าจะตัดงบตรงนี้ด้วยหรือไม่ประการใด
ประการสุดท้ายใน สิบเก้า วินาทีครับท่านประธานครับ จริงๆยังมีศาลรัฐธรรมนูญครับ
ซึ่งมันเกินวงเงิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมตัด ก็ขอให้ประชาชนตัดสินแล้วกันว่า
หากประชาชนได้อำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่ ศาลรัฐธรรมนูญควรจะมีอีกหรือไม่
เอวังก็มีด้วยประการเช่นนั้นครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่านเจรัตน์ครับ ครับขอบคุณครับท่านประธาน
ก็มาตราที่เกี่ยวกับศาลครับ ด้วยความที่นี่น่าจะเป็นมาตราสุดท้ายนะครับ
ของหน่วยงานชั้นสูงก็คือทหารศาลแล้วก็ทูต

ก็มาดูเรื่องของสไลด์ขึ้นเลยนะครับ
ปีนี้ครับศาลรัฐธรรมนูญจะพัฒนาระบบสารสนเทศอีกประมาณ หกสิบเอ็ดจุดหก ล้านบาท
ก็คือค่าสแกนเอกสารเอาไปลงในเซิร์ฟเวอร์สามล้านเก้าแสนบาท
โครงการที่สามครับโครงการเพิ่มประสิทธิภาพรักษาความปลอดภัยเซิร์ฟเวอร์
ด้วยความที่อ้างพรบความมั่นคงไซเบอร์นะครับอีก สิบสองล้านห้าแสนบาท
โครงการที่ สี่ จัดหาเซิร์ฟเวอร์สำรอง
ก็ท่านเพิ่งเพิ่มประสิทธิภาพความปลอดภัยไป สิบสองล้าน

โครงการจัดทำระบบฐานข้อมูลกลางสำหรับสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ
อ้าวสรุปท่านยังไม่มีข้อมูลกลางเลย
แล้วท่านจะไป ท่านจะไปเก็บเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ยังไง

รับรองตุลาการทั้งเก้าท่านแปดล้านเจ็ดแสนบาท
อันนี้เป็นอันที่ผมให้ความสนใจครับเพราะว่า ไม่รู้ท่านปกติทำงานกันยังไง
ทำไมต้องปรับปรุงห้องทำงานด้วย ปรับปรุงแล้วจะยุติธรรมขึ้นหรือเปล่า
ตั้งแปดล้านเจ็ด ปรับปรุงทุกอย่างครับโต๊ะเก้าอี้สารพัดไมโครโฟนผ้าม่าน
มีกระดานอิเล็กทรอนิกส์แบบราคาสูงมาก ระบบสัมผัสเขียนได้
ผมก็ไม่ได้ไม่ได้มานะครับถูกเก็บกลับไปแต่จำได้ว่าจอภาพขนาดสิบเจ็ดนิ้วเนี่ย
ซึ่งความละเอียดต่ำมากแค่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหกคูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด พิกเซลเนี่ย
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เก่าแล้วนะครับสำหรับตุลาการเก้าท่านก็คือเก้าจอเนี่ย

ก็สารรัฐมนุนก็ทำพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับไม่รู้มีอะไรไปโชว์ในพิพิธภัณฑ์นักหนา
โดยที่อ้างว่าเป็นโครงการต่อเนื่องจากงบผูกพัน
โครงการปรับปรุงบ้าน เจ้าพระยารัตนาธิเบศ
ที่ยังไม่เสร็จนะครับปีนี้เป็นปีสุดท้าย

แต่ก็อ้างว่าเป็นโครงการต่อเนื่อง
แต่มาอยู่ในงบผูกพันซึ่งเป็นปีแรก สิบเจ็ดจุดแปด ล้านบาท
ปีหน้าอีก เจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง ล้านบาท

โดยอ้างความจำเป็นว่ากระบวนการพิจารณาคดีเนี่ยต้องรักษาความลับ
ซึ่งคดีในของสารรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจมาก
ต้องเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยแล้วก็มีความปลอดภัย โดยที่มีสองตัวนะครับแบ่งเป็นสองส่วน
ส่วนหนึ่งก็คือห้องพิจารณาคดีกับอีกส่วนหนึ่งคือนอกห้อง
แล้วก็ต้องเป็นคลื่นที่ มีความถี่ที่เหมาะสมกับสุขภาพของศาลรัฐธรรมนูญทั้งเก้าท่านด้วย
หากชำรุดเสียหายเนี่ยอีกเครื่องหนึ่งก็จะใช้ทดแทนได้นี่คือเหตุผลที่ให้มา
แต่ในชั้นกรรมาธิการก็มีกรรมาธิการหลายท่านนะครับที่พยายามช่วยแล้วนะครับช่วยให้เหตุผลแล้วว่ามันก็มีผลในเรื่องของการ ดักจับสัญญาณจุดระเบิดด้วย
คลื่นความถี่มันมีเยอะมากที่เครื่องแปดล้านท่านเนี่ย มันมันจัดการได้หรือเปล่า
เพราะว่าใบเสนอราคาท่านหน้าต่อไปครับใบเสนอราคาท่านไม่ได้บอกอะไรมาเลยครับมีตัวหนังสือแค่บรรทัดเดียวแล้วก็บอกว่าแปดล้านบาท
ไม่รู้กล้าซื้อของได้ยังไง คือถ้าเป็นเงินท่านท่านไม่กล้าซื้อหรอกครับแบบนี้
หน้าถัดไปครับ ตุลาการเก้าท่านครับที่สวของเราสวที่รักของเราเลือกมาเนี่ย ค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ย ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทต่อคนนะครับต่อเดือน
มีค่าอะไรบ้างครับค่าตอบแทนตัวตุลาการเนี่ยท่านละ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ก็มีเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งเงินบำเหน็จค่ารับรองเหมาจ่ายเบี้ยประชุมค่ารถประจำตำแหน่งค่าประกันสุขภาพ
ต่อด้วยค่าตอบแทนของผู้ช่วยส่วนตัวของตุลาการทั้งเก้าท่าน อีก สามแสน กว่าบาทมีเลขานุการประจำตัวมีผู้ช่วยเลขานุการประจำตัวอีกสองท่านที่ปรึกษาประจำตัวอีกหนึ่งท่านผู้เชี่ยวชาญอีกสามท่านพนักงานขับรถอีกหนึ่งท่านเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยส่วนตัวอีกหนึ่งท่านผู้ช่วยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยส่วนตัวอีกหนึ่งท่าน รวมเก้าคนเนี่ยก็คือ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านบาทต่อปี หน้าถัดไปครับงบประมาณของ
รัฐธรรมนูญเนี่ยสามร้อยหกสิบแปดล้านบาท รับรองให้กับตุลาการไปแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับห้าสิบเจ็ดล้านบาทแต่ถ้านับจากปีหกสิบสองเนี่ยมันถูกเพิ่มขึ้นมา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย จำนวนคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญ จะต้องวินิจฉัยเนี่ยนะครับปีที่แล้วเนี่ยทำสำเร็จไปแค่สามสิบสองคดีเองครับ ท่านจะเอา jammer ท่านจะเอาอะไรสารพัด ต้องความปลอดภัยต้องมาก่อนต้องให้ความสำคัญกับชีวิตของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านไปดูศาลปกครอง
ทำเป็นล้านคดีต่อปีเขายังขอซื้อแค่ไม้สแกนโลหะไว้ข้างหน้าทางเข้า ผลงานต่อศาลผลงานต่อตุลาการหนึ่งท่านนะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ตุลาการหนึ่งท่านทำคดีแค่ สามจุดห้า คดีต่อปี ถ้าเป็นศาลปกครองเนี่ยเฉลี่ยตุลาการหนึ่งท่านทำถึงสามสิบห้าคดีถ้าเป็น ศาลยุติธรรมนะครับเฉลี่ยทำถึงสามร้อยหกสิบสองคดีต่อท่านหนึ่ง นี่คือหน่วยงานชนชั้นสูงที่ผมว่าว่าครับท่าน
ประธานแล้วก็หวังว่า ท่านจะเปิดเผยข้อมูลในรายละเอียดมากกว่านี้นะครับในในกรรมาธิการในปีหน้างบประมาณแล้วก็อยากให้ กรรมาธิการแล้วก็รวมถึงเพื่อนสมาชิกตัดสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับท่านประธาน ในหน่วยงานของศาลขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็มีท่าน